ดาราหลายคู่ในบ้านเรานะคะก็แต่งงานกันไปมีลูกมีเต้ามีทายาทจนตอนนี้ดังกว่าพ่อแม่อีกนะคุณ
แต่ว่าไม่ใช่คู่นี้นะคะที่อยากจะมีลูกคู่รักอีโคคู่นี้ท็อปกับนุ่นค่ะก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่อยากจะมีเบบีเลยค่ะคุณ
เราก็เห็นความหวังของคู่นี้นะหลายๆคนก็เชียร์ว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะเห็นมีทายาทสักทีไม่อยากจะเห็นแล้วรับรองว่าหน้าตาดีแน่นอนนะคะ
แต่งงานมาก็เกือบจะสองปีแล้วนะคะ สาวนุ่นค่ะเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่ายังคงยืนยันคำตอบเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลยว่าไม่พร้อมมีลูกนะคะ เพราะยังสนุกกับการทำงานอยู่ค่ะคุณ
ด้านหนุ่มท็อปนะคะก็ยอมรับเลยว่าแอบมีลังเลเหมือนกันนะก็ไปเห็นความน่ารักสดใสของลูกเพื่อนๆไง นะคะแต่พอมานั่งจับเข่าคุยกันนะก็ทำให้ได้คำตอบเลยค่ะว่าเราทั้งคู่เนี่ยยังไม่พร้อมค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ค่ะ

คุณท็อปก็ไถมาเห็นหัวขาวมาเลย

ซึ่งคุณท็อปบอกเลยว่าติดมาก
บอกว่าคุณสามีจะรีบกลับไปดูละคร